คุณผู้ชมค่ะคุณทัศนัยโค้ทองผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
มีโอกาสไปคุยกับจิตอาสาท่านหนึ่งเดินทางมาจากปากใต้
มาคนเดียวด้วยสองมือสองเท้าแล้วก็หัวใจที่แข็งแกร่งไม่ย่อท้อ
เพราะว่าตอนนี้ไปดูคุณทัศนัยบอกว่าคือเท้าเริ่มเปื่อยแล้วนะ
เพราะว่าทำงานกับน้ำกับโครนมาหลายวันเนี่ยนะคะ

ครับคุณรสลินคุณสุภัสราคุณผู้ชมกลับมาติดตาม
บรรยากาศยามเย็นกันที่บริเวณกองอำนวยการถ้ำหลวงแห่งนี้
ซึ่งก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากปากทางเข้า ปากทางเข้าถ้ำหลวง

คุณผู้ชมครับนอกเหนือจากนักประดาน้ำต่างชาติ
เหนือจากหน่วยซิลที่เข้ามาปฏิบัติภารกิจนะครับ
ซึ่งถือว่าก็เป็นกลุ่มบุคคลที่เป็นฮีโร่ของภารกิจนี้
แต่ว่ามีอีกหลายบุคคลที่อาจจะทำงานแล้ว
ไม่มีคนเห็นไม่มีคนรู้จักหรือว่าที่เรียกว่าผู้ปิดทองหลังพระ
วันนี้ผมมีการไปพบเจอบุคคลสองบุคคล
ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่ทำงานแล้วก็เป็นผู้ปิดทองหลังพระ
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามทีละคนกันก่อนนะครับ
ไปติดตามคนแรกผมไปเจอคุณลุงบุญช่วยมักน้อยมาคุณผู้ชม
ให้คุณผู้ชมดูภาพประกอบไปด้วยคุณลุงบุญช่วยเนี่ยเป็นอาสาสมัคร
นะฮะเป็นอาสาสมัครหนึ่งเดียวที่เดินทางมาจากจังหวัดประจวบคิริขันธ์นะครับ
ขับรถมาเองจากบ้านเลยครับคุณลุงบุญช่วยเนี่ยอาชีพปกติแล้วก็เป็นคนขาย
ข้าวแกงใต้ครับเปิดร้านข้าวแกงใต้อยู่ที่กิโลเมตรที่สามร้อยสี่สิบ
แล้วก็ชอบรับเลี้ยงสัตว์อนาถาที่ป่วยหรือว่ามีโรคต่าง
ลุงก็จะเอามาเลี้ยงแต่วันนี้คุณลุงเขาเดินทางมาที่นี่ตั้งใจเลยครับ
ที่มาที่ถ้ำหลวงในนามของจิตอาสาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
โดยขับรถมาคนเดียวมาหลายวันแล้วมีเงินติดตัวมาหมื่นกว่าบาท
แล้วก็มีโอกาสเข้าไปเป็นจิตอาสาไปทำงานในถ้ำหลวงแห่งนี้
เข้าไปช่วยลากสายไฟบอกว่าต้องลากสายไฟให้ตามระยะทางได้สามพันเมตร
แต่ว่าตอนนี้เพิ่งลากได้เพียง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ
แล้วก็บอกกับผมนะครับว่าบรรยากาศในถ้ำเนี่ยมันมืดแล้วก็มันวางเวงมาก
ถ้าไปคนเดียวค่อนข้างจะน่ากลัวใครพูดสักคนหนึ่งเนี่ยเสียงมันจะสะท้อน
มันจะกล้องไปทั้งทั้งถ้ำเลยนะครับส่วนกระแสน้ำด้านในคุณลุงบอกว่ามันแรงมากนะครับ
ไหลมาตลอดเวลาถ้าเกิดว่าเครื่องสูบน้ำดับเพียงสองนาทีเนี่ย
น้ำจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วต้องมีการวิ่งหนีน้ำเอาตัวรอดแล้วก็วิ่งหนีขึ้นบนที่สูง
อันนี้เป็นสิ่งที่คุณลุงเข้าไปประสบพบเจอในถ้ำมานะครับตอนนี้ร่างกายของคุณลุงเองก็เริ่มอิดโรยเหมือนกัน
เพราะว่าทำงานค่อนข้างจะหลายวันเท้าเนี่ยแช่น้ำนานเริ่มจะเน่าเริ่มจะเปื่อย
ก็ต้องมีการออกมาทายากันแบบนี้ส่วนความเป็นอยู่คุณลุงบอกว่าอาศัย
เอารถไปจอดในปั๊ม แล้วก็ไปนอนในรถนอนวันหนึ่งสัก สามสี่ ชั่วโมงเอง
แล้วก็ต้องไปช่วยงานในถ้ำต่อแต่บอกว่าสิ่งที่มาในวันนี้ไม่ต้องการอะไร
เพราะว่าทำดีไม่ต้องหวังผลตอบแทนไปฟังเสียงของคุณลุงคนนี้กันหน่อยครับ
คือความภูมิใจของตัวเองที่ทำดีอย่างเดียว
คือถ้าเราทำดีไปเนี่ยไปหวังผลตอบแทนมันจะไม่ได้มาเลย
เสียใจแน่นอนคนที่ทำดีไปหวังผลตอบแทนนะครับเสียใจแน่นอนเพราะมันจะไม่ได้มาเลย
ตามที่ผมทำดีเนี่ยนะผมจะไม่ได้สิ่งตอบแทนกลับมานะครับ
แต่ผมก็ไม่สนใจนะครับจะได้ไม่ได้จะหมดงบเท่าไรการเดินทางผมนะ
คือเป้าหมายของผมคือว่าอยากช่วยคน อีกหนึ่งบุคคลที่ผมไปเจอมาวันนี้
แล้วก็มาช่วยภารกิจต่างๆก็คือนี่แหละครับคุณอัศถาพรณนครนะครับ
เป็นอาจารย์สอนนวดนะครับคือวันนี้ผมมีโอกาสได้ไปเจอโดยบังเอิญ
เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชตั้งใจมานวดให้ฟรีเลย
ติดตามไทยรัฐทีวีอยู่เห็นผมรายงานข่าวคิดว่าทีมงานและผมเองต้องเหนื่อย
พอมาเจอปุ๊บอยากนวดให้ต้องการจะให้ผ่อนคลายหายเหนื่อยแล้วก็มีแรงทำงานต่อไป
แล้วก็วันนี้ก็มีการนวดให้กับนักข่าวช่างภาพหลายคน
ขอเป็นเพียงแค่หนึ่งคนส่วนเล็กในการทำภารกิจเป็นผู้ปิดทองหลังพระ
เพื่อให้ภารกิจอันใหญ่ลวงนี้ประสบความสำเร็จแล้วก็ผ่านไปได้ครับ
คุณผู้ชมครับนี่เพียงเป็นเพียงแค่สองบุคคลเท่านั้นที่มีส่วนเล็กๆนะครับ
ในการที่เข้ามาช่วยภารกิจนี้ให้ประสบความสำเร็จครับ
ด้านหลังของผมยังมีบุคคลอีกมากมายที่เข้ามาช่วยกันคนละไม้คนละมือ
แล้วก็ส่งต่อเข้าไปยังถ้ำหลวงแห่งนี้ให้สามารถพาพาทีมหมูป่าทั้งสิบสามคน
ออกมาจากถ้ำนี้ได้เป็นผลสำเร็จนะครับ
ธีรเดชวงศ์เฉลิมวัฒน์ถ่ายภาพทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายครับ
ขอบคุณคุณทัศนัยโค้ทองแล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ